ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีพยาบาลนะฮะของโรงพยาบาลภาชีถูกฆ่าปาดคอแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ในรถ
ซึ่งจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงพยาบาล
สุดท้ายก็จับคนก่อเหตุได้แล้ว
เป็นอดีตพนักงานเวรเปรย์ของโรงพยาบาลเดียวกัน
อ้างว่าก็ไปยืมเงินเขาเขาไม่ให้
ก็เลยทำการฆ่าเขาเอาทรัพย์สินเขาไปขาย
แล้วมีข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนนี้อ้างนะ
คบซ้อนกับผู้ตายมาสี่ห้าปีแล้ว
แล้วล่าสุดไม่มีเงินก็เลยไปขอเงินหนึ่งหมื่นบาท
แต่ถูกผู้ตายด่าทอหยาบคายก็เลยโมโห

เมื่อวานนะฮะตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
แล้วก็ตำรวจภูทรภาชีมร่วมกันจับในอันฟักซิริหรือว่าน็อต

ในความผิดข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หลังก่อเหตุไปฆ่าปาดคอนางศรีสุภางสุวรรณสินอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลภาชีจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
นะก็ไปฆ่าในรถเก๋งสีขาวที่จอดไว้วันที่สิบมีนาคม
ไปมีกล้องวงจรปิดว่าในรถเนี่ยมีผู้ชายอวบท้วมเอาไปจอดไว้
หลบหนีก็พบว่าในอันเนี่ยนะฮะขี่รถกระบาดสี่ประตูสีขาว
ทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิงสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดพระนครศรีอายุทยา
หลบหนีไปพร้อมกับแฟนสาวของในอันเอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มตัวที่วัดลาดชิด
อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
หลังจากกลุ่มตัวก็เร่งหาอาวุธมีดคัตเตอร์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
เขาอ้างว่าเขานำไปทิ้งเอาไว้ที่บริเวณสวนมะนาวใกล้กับทางเข้าวัด
วิมลสุนทรตำบลดอกย่านนางอำเภอภาชี
อยู่ห่างจากจุดที่นำรถไปทิ้งไว้สามกิโล
แต่ก็ยังไม่พบมีดตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
จากการสอบส่วนเบื้องต้นอันเขาอ้างแบบนี้

เขาอ้างนะเขาว่าครบซ้อนกันมาสักสี่ปีห้าปีได้

ก็สารภาพแหละว่าเขาก่อเหตุจริง
เขาเคยเป็นพนักงานเวรเปรย์ของโรงพยาบาลภาชี
ซึ่งเคยทำงานกับผู้ตายมาก่อนนี่แหละนะฮะ
แล้วพอเลิกลากันไปลาออกกันไป

ก็ล่าสุดไปขอยืมเงินผู้ตายหนึ่งหมื่นบาท

ถูกผู้ตายด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายกลับมา

ทุบตีเอามีดคัตเตอร์ที่พกไปเนี่ยนะฮะ
กรีดที่คอของผู้ตายหลายครั้ง
แต่ผู้ตายยังไม่หมดลมหายใจ

จับหัวเนี่ยพาดกับบ่อหลังแล้วก็บีบจนตาย
หมดลมหายใจเสียชีวิตคามือ
แล้วก็นำศพไว้ในรถแล้วก็รถไปจอดทิ้งเอาไว้

เขามีการเอาสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น

ได้เดินทางไปรับศพของนางศรีสุภางที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมาโพจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
โดยก็มีกำหนดพิธีสวดอภิษฐรรมศพห้าวัน
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม

แล้วก็ตำรวจภูทรภาชีจะมีการแถลงข่าวการจับกลุ่มคนร้าย
พร้อมเรื่องของคำสารภาพทั้งหมดของคนร้าย
แล้วก็จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุอีกทีหนึ่งนะครับ